คุณผู้ชมไปต่ออีกหนึ่งข่าวแล้วกันนะคะ
เป็นที่เรียบร้อยนะคะในงานวันเกิดของสาวซาร่

เราก็เลยนะช่วงปลายปีที่ผ่านมาล่าสุดค่ะ
ว่าตอนนี้เตรียมการไปถึงไหนแล้วค่ะ
แถมฝ่ายชายค่ะยังออกตัวด้วยนะว่าเจ้าสาวเนี่ย
ปีนี้ถือว่าน้ำขึ้นทีเดียวต้องรีบตักนะคะ
งานไหนติดต่อเข้ามาก็ต้องรีบไว้ก่อนละจ้า
เรารออยู่ในช่วงที่ซาร่ากำลังทำงานก่อนดีกว่า
เพราะว่าช่วงนี้ถือว่าน้ำกำลังขึ้น
เราจะไปเก็บของหนีน้ำก็ไม่ใช่เรื่อง
เราก็ต้องสู้กับน้ำไปก่อนตอนนี้ซาร่างานกำลังเยอะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่จะต้องค่อยพูดค่อยคุย
ดูเรื่องเลิกงามยามดีกันให้ดีนะครับ
แต่ว่าก็คงยังไม่ใช่ปีนี้

เพื่อที่จะไปดูเรื่องงามยามดีกันอีกทีหนึ่ง

ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อให้

ซื้อนาฬิกาซื้อนาฬิกา ซื้อนาฬิกา Okay.
เรื่องเวลามีให้กันหรือไม่นั้นเนี่ย
เราก็ต้องรู้ว่า๑๑ปีมันคือเวลาที่ค่อนข้างที่จะยาวนาน
ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวรอหลังแต่งงานแน่นอน
นะคะก็บอกเลยว่าแล้วกันว่าคู่นี้ไม่รีบนะคะ

เพราะช่วงนี้ซาร่าเนี่ยงานเยอะเหลือเกินนะคะ
สาวคนนี้นะครบเครื่องจริงนะคะแล้วคู่
นี้คุณเขาคบกันมา สิบเอ็ด ปี นาน มากๆนะคะ แล้วฝ่ายหญิงเนี่ยนะเคยไปทำงานที่ประเทศจีนด้วยเป็นปีๆคุณ ฝ่าย ชายก็ต้องอดทนรอนะคะ จนวันนี้เป็นไง happy นะคุณ เออ ค่ะนานมากเลย นะ เออ ใช่ ก็ คือระยะเวลาเนี่ยมันพิสูจน์อะไรได้หลาย ๆอย่าง
อยู่แล้วนะคะแต่ถ้านุ่มเต้ยอยากจะได้เวลามากกว่านี้
สาวซาร่าเองก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อนาฬิกา

ชอบมากเลยอยู่กับซาร่าคงได้หัวเราะทั้งวันทั้งคืนอย่างแน่นอนนะคะ